ไปดูกันที่เรื่องสวยงามกันบ้างนะคนจะทำสวยแต่คนก็ยังจะด่า
สำหรับพี่เห็ดเพาะดาวตลกชื่อดังวัยสามสิบแปดปีคนนี้นะปกติเนี่ย
เขาไปอัพหน้ามาใหม่นะจำหน้าเดิมได้ไหม
ใช่เขาไปทำจมูกมาใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ดูปังดูสวยขึ้น
หลายคนก็บอกว่าพอเปลี่ยนลุคมันดูสวยขึ้นแล้วจะเล่นตลกได้หรือเปล่า
แล้วเขาบอกศัยกรรมมันเหมือนบางอย่างนะคุณ

ก็หลายคนมองว่าเดี๋ยวพี่เห็ดเพาะจะกลายเป็นเสพติดศัลยกรรมจริงหรือเปล่า

รวมไปถึงส่งกำลังใจให้ป่าโน๊ตเชิญยิ้มด้วยนะครับ
ที่พาตัวเธอเข้าสู่วงการตลกจนมีชื่อเสียง
ก็เจอมรสุมข่าวอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ

แล้วก็ยังจะดำเนินการต่อไปเรื่อย
บอกว่าอยากทำต่อเรื่อยอยากทำอะไรอีกคะเนี่ย

แล้วก็หน้าก็ยังมีต้องเก็บงานอีกด้วย
กลัวคนมองว่าติดศัยกรรมไหมคะ

แต่ตัวจริงเราเราก็อยากให้มันดูดีนิดนึง

ทำเลยทำเลยอยากแบบตื่นมาแล้วไม่ต้องตกใจอะไร
อาโน๊ตให้กำลังใจอาโน๊ตเยอะไหมคะ ก็ให้ป่าดูแลสุขภาพ
เพราะว่าอยากให้ป่าดูแลสุขภาพ
มากกว่าแต่ป๊าแกก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว พี่โน้ตเชิญยิ้มเขา
มีดราม่าเรื่องลูกสาวนะคะคือมีเพจปลอมเพจข่าวปลอมต่างมีการแชร์ข่าวออกไป
ว่าลูกสาวเขาเนี่ยซุกลูกเอาไว้ท้องตั้งแต่วัยเรียนจริงแล้วไม่ใช่นะคะ
เป็นรูปหลานนั่นเองนะคะน้องแตงกวายังไม่ได้ท้องนะจ๊ะเป็นเด็กดี
บางทีคนเราในโซเชียลแค่เห็นรูปไปก็คิดกันไปไกลนะคะใจเย็น